ดูข่าวนี้ก็คงต้องบอกอีกครั้งหนึ่งว่าต้องขออภัย
คุณผู้ชมที่ทานข้าวเที่ยงอยู่เพราะว่าเป็นเรื่องราว
ที่ผู้หญิงคนหนึ่งเหมือนสติไม่ค่อยสมประกอบ
ที่พัทยาเขาเอาทั้งอุจจาระทั้งปัสสาวะ
เจ้าของร้านก็งงว่ามาทำทำไม
ตำรวจมาถึงก็คุยไม่รู้เรื่องครับ
โวยวายแบบนี้ผู้คนก็วุ่นวายไปหมดเลยนะฮะ
คือจับใจความได้ว่าบ้านอยู่อุดรเหรอคะ?

เธอพูดเป็นภาษาอีสานสลับกับภาษาไทยกลางปกติ
นะครับก็จับใจความได้ประมาณนี้แหละนะครับ
ผู้โพสต์เนี่ยคือเป็นเจ้าของร้านบอกว่า
รบกวนคนที่รู้จักผู้หญิงคนนี้
ช่วยแจ้งบ่อแสให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
คือหน่วยงานที่เขาดูแลผู้ป่วยทางจิตเนี่ย

เพราะว่าไปสร้างความเด็บร้อน

ต่อมาเอาปัสสาวะอุจจาระมาราดหน้าร้าน
แล้วก็เอาไม้กวาดมาไล่กวาดลูกค้าเข้าไปหมดเลย

งซักฟอกของลูกค้าราดเล่นอีก
ได้แต่แบบก็ไล่ไปพูดกัน

คืออยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปช่วย
เอาผู้หญิงคนนี้ไปดูแลหน่อย
เรื่องต้นยังไม่แน่ใจว่ามีอาการทางประสาทหรือเปล่า

เคยเจอผู้หญิงคนนี้แถวแหลมบารีไฮ

เขาบอกว่าเป็นผู้ป่วยทางจิตซึ่งไม่มีญาติดูแลนะครับ
ใครเป็นญาติใครรู้จักญาติแจ้งหน่อยเถอะครับ

พัฒนาสังคมเนี่ยควรจะเข้าไปดูแลนะครับ